ใครบ้างที่เคยแต่งหน้าบนรถ
ฉันยกมือคนแรกเลยนะ คงบอกกันเยอะเลยฮะ

ผู้หญิงคนนึงเป็นผู้โดยสารค่ะขึ้นรถแท็กซี่มา

ไลเนอร์เนี่ยคือดินสอเขียนขอบตาจะช่วยให้ตาคมดูกลมโต
แต่ปรากฏว่ารถแท็กซี่คันนั้นเกิดอุบัติเหตุไปชนกับคันข้างหน้า

แล้วไอลายเนอร์คุณผู้ชมมันปักเข้าไปในดวงตาเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นหน่อย

แขวงถนนพญาไทยที่เขตราชเทวีนี่แหละค่ะ
ก็พอหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ไปช่วยเหลือผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
จุดที่เกิดเหตุไปถึงก็ไปเจอรถแท็กซี่
หมายเลขทะเบียน หนึ่ง มมขไข่ เก้าศูนย์สี่หก กรุงเทพมหานคร
ไปชนท้ายกระบะหมายเลขทะเบียน หนึ่ง ทพสฤษี สี่สองเจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร
พอไปตรวจสอบเจออยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
ข้างหน้าของแท็กซี่ตรงกระโปรงหน้ายุบเข้ามา
แล้วพอไปตรวจสอบภายในรถผู้หญิงคนนี้
เหมือนกับกึ่งแบบนอนพิงอยู่อะค่ะนั่งพิงอยู่บาดเจ็บ
สภาพคือไอลายเนอร์ปักคาอยู่ดวงตาด้านซ้าย
แล้วเลือดออกจมูกเธอได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
ทีนี้กู้ชีพกู้ภัยเขาก็รู้แหละตอนที่นำตัวเธอเข้าไปเนี่ย

ก็ต้องรอให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเขาทำการดูแลรักษา
ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านั่งแท็กซี่มากับผู้หญิงคนนี้จากหมอชิด๒
จะไปประตูน้ำแต่มาเจออุบัติเหตุซะก่อน
ตอนนั้นเพื่อนที่นั่งมาด้วยไม่ได้สังเกตไง
ว่าผู้หญิงคนข้างเขากำลังทำอะไรอยู่
เพื่อนเธอคนข้างเนี่ยแต่เมื่อชนท้ายรถกระบะ
หันมาอีกทีนึงอ้าวเพื่อน
ทำไมไอลายเนอร์ปักอยู่ที่ตาแบบนี้แล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็สอบถามไปยัง
นายสุชีพบุญเสงเป็นคนที่เข้าไปช่วยชีวิต
ของผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าพอช่วยเสร็จก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

สอบถามก็โต้ตอบได้ปกติ
ส่วนไอลายเนอร์ที่ทิ่มไปที่ดวงตาเนี่ย
ก็ทำให้มีเลือดออกบริเวณจมูกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เช็ดเลือดบริเวณจมูกให้ตลอดเวลา
อายไลเนอร์เนี่ยคือเหมือนกับว่ามันปักเข้าไป
มีตรงด้ามไอลายเนอร์ที่มันยื่นออกมาประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรเท่านั้นนะคุณผู้ชม

ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงไงคะว่าถ้าโดนขนาดนี้ตาจะบอดไหม
ล่าสุดอาการของเธอปลอดภัยแล้ว
หมอบอกว่าตาไม่บอดเพราะว่าบริเวณที่โดนเนี่ย
มันเป็นส่วนของตาขาว นะครับ